ครับท่านประธานครับ เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมจิรัฏฐ์ทองสุวรรณ
ฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับว่าด้วยเรื่องของมหากาพย์
รถไฟชานเมืองสีแดงครับสายสีแดงบางซื่อรังสิต
หลังใช้เวลาก่อสร้างยาวนานมา สิบสี่ ปีครับ วันนี้ประชาชนก็ได้ใช้งานสักที
รถไฟชานเมืองสายสีแดงครับท่านประธานมูลค่า หนึ่งแสนสี่พัน ล้านบาท
แบ่งออกเป็นสามงวดครับสามสัญญาครับไม่ใช่สามงวด
ซึ่งผมจะโฟกัสเฉพาะสัญญาที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นสัญญาที่เกี่ยวกับการก่อสร้างสถานีกลาง
บางซื่อแล้วก็ศูนย์ซ่อมบำรุง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับท่านประธาน
เราได้ผู้รับเหมาก่อสร้างที่ชนะการประมูลด้วยราคา สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย ล้านบาท
ซึ่งแพงกว่าราคากลางที่ประเมินเอาไว้แต่แรกนะครับ ต่อมาครับมีการขยายกรอบวงเงินเป็น สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาท
ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็จะนึกถึงท่านรองนายกอนุทินชาญวีรกุล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
แล้วก็เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขด้วยนะครับ
ตรงนี้ต้องต้องขออนุญาตดอกจันไว้นิดนึงครับเพราะว่า จริงๆไม่เกี่ยวกับท่านครับ
แล้วก็ความจริงเนี่ยท่านขายหุ้นออกไปเนี่ยหมดแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะรับตำแหน่ง
ยกเว้นแค่ลูกชายกับลูกสาวของท่านที่ยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อยู่
กลับมาที่รถไฟสายสีแดงนะครับเมื่อตอนต้นปีหก
สิบสองเนี่ยสมัยท้ายๆของท่านรัฐมนตรีอาคมก็
การรถไฟก็ได้ยื่นเรื่องขอขยายวงเงินเพิ่มครับ

ส่งเรื่องเข้าคอรมอลไปพิจารณาขยายกรอบวงเงิน

จากสามเอ่อจาก สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบแปด ล้านเนี่ยนะครับจะกลายเป็น สามหมื่นแปดพันหกร้อยสิบแปด ล้าน

จำนวนเกือบเกือบสองร้อยรายการที่ถูกสั่งให้ก่อสร้างเพิ่มจากกรอบวงเงินเดิม

งบประมาณที่ใช้ในการก่อสร้างสถานีกลางบางซื่อกับศูนย์ซ่อมเนี่ย
ที่มันเกิดขึ้นจริงคือ สามหมื่นหกพันหกร้อยสิบแปด ล้านครับ
แต่ว่าไอ้ สี่พันห้าร้อย ที่งอกขึ้นมาเนี่ย
รถไฟยังไม่มีตังค์ไปจ่ายครับเพราะยังไม่ได้ขยายกรอบวงเงิน
จึงเป็นที่มาให้การรถไฟจะต้องยื่นขอเพิ่มในปีในต้นปีหกสองครับ
สมัยท่านรัฐมนตรีอาคมแต่ท่านก็ยังไม่ได้เอาเข้าคอรมอ
หลังจากนั้นครับท่านศักดิ์สยามเข้ามาแทน
การยื่นขอขยายวงเงินของการรถไฟเนี่ย
เรื่องมันก็ยังคาอยู่ที่คมนาคมอยู่เลยจนถึงวันนี้
ก็ไม่รู้เพราะอะไรครับท่านประธานทำไมถึงไม่กล้าเอาเข้าคอรมอเพื่อไปขอเงินเพิ่ม

สิ่งที่ท่านรัฐมนตรีทำคือการตั้งคณะกรรมการครับหลายชุดเลย
มาตรวจสอบไม่รู้ตรวจอะไรนัก
ตรวจเรื่องอำนาจการสั่งงานอำนาจวิศวกรตรวจเรื่องการจัดหาแหล่งเงินเพิ่ม

ผมก็ต้องบอกอย่างนี้ครับท่านจะตรวจอีกสักกี่รอบตั้งอีกสักกี่ชุด

ผมเข้าใจท่านอาจจะไม่อยากซวยครับท่านประธาน
มันเพิ่มขึ้นมาตั้ง สี่พันห้าร้อย ล้านมันดูผิดปกติมากๆ

มันคืองานที่ผู้ว่าจ้างสั่งให้ทำนอกเหนือจากสัญญา

ที่บอกว่ายังไม่มีเงินจ่ายให้ผู้รับเหมานะครับ

ซึ่งงานเหล่านี้มันไม่ได้อยู่ในสัญญาแต่แรก
ในที่นี้คือรองผู้ว่าการรถไฟนะครับ
ซึ่งจะต้องได้รับความเห็นชอบจากบอร์ดบริหารก่อน

ถ้าไปเทียบกับงานก่อสร้างอื่นที่เป็นงานก่อสร้างรถไฟเนี่ย

ไม่รู้นะครับช่วงนั้นการรถไฟกับบริษัทที่ปรึกษา

หรือว่าต้องเข้าบอร์ดหรือยังไงก็ยังไม่เคลียร์
พอไปดูการประชุมบอร์ดรถไฟเนี่ยก็ไม่เห็นมีพูดกันเรื่องนี้
แล้วถ้าจะอ้างเรื่องการปรับเปลี่ยนแบบจะต้องรองรับรถไฟความเร็วสูง

อะไรประมาณนี้เนี่ยมันถูกอนุมัติเพิ่มกรอบวงเงินไปหลายรอบแล้วไม่เกี่ยวนะครับ
มาดูทางฝั่งผู้รับเหมาครับก็แปลกครับ
สัญญาเดิมเนี่ยสามหมื่นสี่พันล้านบาทเนี่ยตกลงเบิกจ่ายกันตั้งแปดสิบห้างวด
คือเฉลี่ยงวดละสี่ร้อยล้านบาท
หมายความว่าท่านทำงานลงทุนไปเนี่ยประมาณสัก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ท่านจะเบิกได้สี่ร้อยล้าน
แล้วก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยจนจบครบแปดสิบห้างวด

นี่ถ้าเป็นบริษัทที่เขาสายป่ายาวเนี่ยเขาเขาก็ยังไม่ทำ
ยังไงเขาก็ต้องทำไปเบิกไปมันจะได้ประหยัดดอกเบี้ย
เพราะมันไปตกลงกันไว้ใต้โต๊ะแล้ว
และถ้าท่านอยู่ในแวดวงการก่อสร้างนะครับท่านจะรู้ว่า
มันก็ใช้ร่วมกับงานในสัญญา
และที่สำคัญที่สุดคือไอ้งานแบบนี้มันไม่ต้องแข่งกับใครครับ
มันไม่ต้องไปประมูลแย่งกับใครมันได้แน่
อยู่เฉยๆได้งานก่อสร้างมูลค่า แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทมาทำ
โดยที่ไม่ต้องไปประมูลแข่งกับใครเลย
ไม่ต้องไปต่อรองราคาสู้กับใคร

อยากให้ท่านรัฐมนตรีตอบเหมือนกันว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนใน
ในเมื่อท่านตั้งกรรมการออกมาสอบตั้งเยอะตั้งแยะ

ครมก็ไม่กล้าจะเซ็นอนุมัติหรอกครับ

ยังไงซะความรับผิดชอบมันก็อยู่ที่ท่าน

ที่ต้องกำกับดูแลแล้วก็บริหารสัญญาให้ปิดจ๊อปนี้ได้สักที
ถ้ายังจะนิ่งอยู่แบบนี้ถ้ายังจะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่างนี้
ผมว่าไม่มีทางจะทำอะไรได้ครับ

อย่างแรกผมขอเลยเอากรรมการออกนะไม่งั้น
ไม่งั้นมันจะเป็นข้ออ้างให้ท่านไม่ทำอย่างอื่น

ถามท่านรัฐมนตรีซึ่งท่านไม่ได้อยู่ณที่นี้
แต่น่าจะฟังอยู่แถวเส้นสุขุมวิทย์
สรุปนี่มันเรื่องบ้าอะไรครับท่าน
ปีแล้วเนี่ยทำไมไม่กล้าเอาเรื่องเข้าคอรมอลไปเบิกตังค์อะ
แล้วจะเอาเงินที่ไหนจ่ายเขา สี่พันห้าร้อย ล้าน
มันเรื่องอะไรครับเนี่ยทำไมไม่ไม่บอกว่ามันคืออะไร
มีปัญหาที่นายช่างเหรอ ที่สั่งงานผิด
หรือมีปัญหากับผู้รับเหมาหรือมีปัญหาทั้งคู่

งั้นแสดงว่าตัวท่านนั่นแหละที่เป็นปัญหาแล้วแหละ

แล้วจะบอกว่าปัญหามันเกิดก่อนที่จะมารับตำแหน่งก็

เพราะท่านก็นั่งอยู่ในคอรมอกับท่านอาคมอดีตรัฐมนตรีอยู่แล้ว

แล้วก็เอามาชี้แจงกับสังคมด้วย

คอรมอในฐานะที่จะต้องเซ็นอนุมัติก็กลัวว่ามันจะ

แล้วท่านจะปล่อยไว้แบบนี้เหรอครับในฐานะรัฐมนตรี

ถ้าท่านไม่มุ่งมั่นพอที่จะฟันความผิด

จนมาถึงปลายปีหกสิบสามครับท่าน

บอกว่าเนื่องจากการเปิดให้บริการในระหว่างที่

มันเสี่ยงจะถูกเอกชนเขาฟ้อง

ท่านอนุทินชาญวิรากุลหัวหน้าพักของท่านก็

เข้าคำถามที่สองครับท่านประธาน

คือ อาจจะรับรู้เรื่องส่วนตัวนะครับ
เพราะว่าผมอยากรู้ครับท่านสองคนไม่สนิทกันเหรอครับ ท่านไม่คุยกันเลยเหรอครับ คือเขาไม่คุยกันเลยเหรอครับว่าเอ้ย เอ้ยอย่ามาเลยครับหัวหน้าผมถ้าถ้าถ้ามาที่นี่นะเขาฟ้องนะไม่เขาไม่มีแบบนี้เลยเหรอครับ

สัมภาษณ์ไปแล้วผมให้สัมภาษณ์ไปแบบนี้แล้วท่านจะมาได้ยังไง
และที่ที่ผมสงสัยไปกว่านั้น

คือมันต้องมีคุยกันบ้างเหรอครับมันต้องเตือนกันบ้างว่า
พ่อครับพ่อคะอย่ามานะถ้ามาหนูฟ้องนะ
มันต้องมีบ้างมันต้องห่วงกันบ้าง
ผมไปต่อเลยนะครับเอ่อหลังจากนั้นไม่กี่เดือนครับ
กิจการร่วมยูนิคซิโนไทยเนี่ยก็ยื่นฟ้องต่อ
อนุญาโตตุลาการเรียกค่าเสียหายการรถไฟแห่งประเทศไทย เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาท
จนได้ เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาท มีค่า วี โอ สี่พันห้าร้อย ล้านบาท
มีค่างานที่ค้างจ่ายอยู่รวมถึง retention และที่สำคัญคือดอกเบี้ย
สุดท้ายผลมันเป็นแบบนี้แหละครับแบบที่ท่านให้สัมภาษณ์ไว้เปียบเลย
ทำยังไงครับท่านท่านรัฐมนตรีทำไมท่านไม่เอาเข้าคอรมอผมไม่เข้าใจ
ปล่อยคาราคาซังตั้งสองปีแล้วก็เป็นแบบที่ท่านให้สัมภาษณ์จริงๆ
แบบนี้แถวบางประกงบ้านผมอะท่านประธานเขาเรียกหนึ่งห้าเจ็ดครับ
แล้วก็เชื่อว่าแถวบุรีรัมย์ก็เรียกหนึ่งห้าเจ็ดเหมือนกัน
ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้แหละครับท่านประธานตรงที่ผมกำลังจะพูดต่อ
คำฟ้องที่ผมได้รับมานี่นะครับ มันปรากฏข้อความที่ เขาใช้อ้างมาครับ
ชิโนไทยใช้อ้างในการ ร้อง รถไฟ
ตรงนี้ผมพูดถึงชิโนไทยก็ต้องย้ำอีกรอบนึงนะครับ
ว่าไม่ได้เกี่ยวกับท่านอนุทินชาญวีรกุลนะครับ
คำฟ้องฉบับนี้ข้ออ้างแรกและเป็นข้ออ้างสำคัญเนี่ยที่ใช้ เงื่อนที่ใช้เป็นเงื่อนไขของความชอบธรรมในการเรียกค่าเสียหาย เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาทกับการรถไฟแห่งประเทศไทยก็คือ

ในฐานะจำเลยเนี่ยได้ใช้ประโยชน์จากงานที่โจทก์ทำ
โดยการนำสถานีกลางบางซื่อไปทำเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ
เหตุผลของทั้งคู่นะครับทำไมถึงเห็นพ้องว่าต้องใช้ที่นี่ผมไม่เข้าใจ
ทั้งทั้งที่ก็สัมภาษณ์เองทั้งคู่ ว่ามันว่ามันใช้ไม่ได้ต้องเคลียร์เงินก่อน
คือไอ้ผมเนี่ยสงสัยมานานแล้วครับท่านประธาน ที่อื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องไปที่นี่วะ
กระเบื้องที่นี่มันกันเชื้อแบคทีเรียหรือไง สร้างก็ยังไม่เสร็จ
แล้วเอาพี่น้องประชาชนเป็นแสนแสนคนมากระจุกรวมกันอยู่ตรงนี้มันไม่เสี่ยงคลัสเตอร์หรอครับ
และที่เขาบ่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองทำไมไม่กระจายออกไปอะกระจายจุดฉีดออกไปสิครับ
มันจะได้ใกล้บ้านประชาชนมากขึ้นไม่ทำแต่พอผมได้เห็นคำฟ้องผมโอ้โหถึงบางอ๋อครับท่านประธาน
คดีนี้นะครับมองจากมุมไหนการรถไฟก็แพ้ครับเผลอๆไม่ต้องต่อรองอะไรหรอกครับไม่ได้ต่อรองหรอก
ท่านประธานครับไอ้ไอ้การที่ต้องมาถูกฟ้องแบบนี้นะครับผมก็เห็นใจนะครับ
โดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีแล้วก็การรถไฟ ผมก็คิดว่าท่านก็คงจะเครียด
จะต้องหดหู่จะต้องท้อต้องเซ็งอะ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
พอคิดไปคิดมาเฮ้ย ไม่ใช่นี่เฮ้ยผมว่าท่านดีใจต่างหาก
ตอนนี้ดีใจกันเนื้อเต้นเลยที่ได้รับคำฟ้องมาเนี่ย
ก็ถ้าแพ้คดีเมื่อไหร่มีตังค์จ่ายเขาทันที รอดตัวกันหมด
ตอนนี้กำลังโล่งอกแหละไม่ต้องห่วงเผลอๆเนี่ยผมว่ามี
มีฉลองเอ่อเอานมเย็นมาชนกันที่กระทรวงแล้วป่านนี้
คือ ไม่ต้องมาเสียเวลาแกล้งตั้งกรรมการสอบด้วยนะครับ
มันไร้สาระจริงเนี่ยผมว่ามันรอดกันหมด
การรถไฟรอดมีเงินจ่ายแน่ๆไม่ต้องเอาเรื่องเข้าคอรมอ.
รัฐมนตรีรอด เพราะว่าไม่ต้องมายุ่งกับเรื่องที่มันเสี่ยง
ไม่ไม่ต้องมากลัวพลาดแล้วก็อ้างได้ว่าเพิ่งเข้ามา
คอรมอก็รอดครับไม่ต้องรับเรื่องเผือกร้อนนี่มาให้ปวดหัว
ผู้รับเหมาชิโนไทยก็รอดครับเบิกตังค์ได้
แถมได้ดอกเบี้ยต่างหาก อย่างนี้มันวินวินครับท่านประธาน
ไม่ใช่ครับท่านอย่างนี้มัน win win win win มันสี่ win เลย
แต่ที่แพ้เนี่ยคือประเทศชาติครับที่แพ้เนี่ยคือประชาชน
เพราะพวกเราต้องรับภาระดอกเบี้ยและภาระเงินที่ถูกฟ้องมา
ท่านประธานครับ ในวันที่ตัวเองไม่กล้าจะเห็นชอบของที่มันไม่สะอาด
แล้วก็ ลูกน้องตัวเองก็กลัวที่จะพลาดกลัวจะเสียเก้าอี้
ลูกก็กลัวจะเบิกตังค์ไม่ได้ แล้วตัวเองก็วินิจฉัยแล้วว่า
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันน่าจะกาดตกแหละ
อย่ากระนั้นเลยครับส่งวัคซีนไปสถานีกลางบางซื่อซะ
แทนกลายเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ
คือ ถ้าไม่ติดไอ้เนี่ยผมผมตบมือให้แล้วนะครับท่านประธาน
คือผมเข้าใจเลยทำไมท่านนายกต้องเอ่ยปากบอกว่า
ให้ช่วยหน่อยหนูช่วยหน่อยผมเข้าใจเลยท่านฉลาดจริงๆ
ผมว่านายกคนต่อไปต้องฉลาดแกมโกงแบบนี้ครับ
ท่านประธานครับเอ่อพอการใช้ประโยชน์เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับ
มันถูกซิโนไทยใช้เป็นข้ออ้างผมก็ สงสัยแล้วก็มีคำถาม
เป็นคำถามสุดท้ายถึงท่านครับว่า ถึงท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ
ท่านมีแผนจะสู้คดียังไงครับเนี่ย มีแผนจะชนะเขาบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย
มีจิตใจมีความรู้สึกที่ อยากจะชนะบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย
หรือเอาอย่างน้อยก็ยืดเวลาออกไปให้มันนานที่สุดเพื่อที่จะได้มีเวลาไปต่อรองก็ยังดี
มีกระจิตกระใจจะทำอะไรแบบนั้นบ้างไหมครับ
หรือว่าอยากโดนฟ้องจนเนื้อเต้นอยู่แล้วอยากแพ้ให้เร็วที่สุด
จริงแล้วมันก็สมรู้ร่วมคิดตั้งใจกันมาจะแพ้หรือเปล่า
แต่มันมีอีกคำถามหนึงครับท้ายที่สุดจริงๆท่านถึงท่านอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแล้วก็รองนายกรัฐมนตรี
ท่านจะเอาเงินที่สาธารณสุขมาช่วยการรถไฟที่คมนาคมเขาจ่ายด้วยไหมครับเนี่ย เจ็ดพันสองร้อย ล้านเนี่ย
นี่ท่านได้หน้าด้วยนะครับ แถมครอบครัวก็ได้กำไร แล้วจะช่วยเขาจ่ายไหมครับ หรือจะปล่อยคมนาคมรับผิดชอบ เจ็ดพันสองร้อย ล้านคนเดียว
ยังไงมีโอกาสที่ไหนก็ได้ครับช่วยตอบหน่อยครับในเมื่อท่านไม่อยู่เนี่ยแต่ผมว่าแถวสุขุมวิทมีวิทยุฟังครับขอบคุณครับท่านประธาน